วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการบินไทย
เกิดขึ้นนานแล้วแต่ว่าเพิ่งที่จะได้รับการตรวจสอบ
จากสำนักงานปราบรามการทุจริตของอังกฤษนะคะ
โดยระบุว่าบริษัทโรสลอยค่ะ
ได้จ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ไทย หกร้อย ล้านบาท
แลกในการทำสัญญาซื้อขายเครื่องยนต์เครื่องบินนะคะ
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะจะมาชี้แจงในเรื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ช่วงหลังมีข่าวเรื่องกับการบินไทยบ่อยมากครับ
แต่ว่าข่าวที่ออกมาไม่ค่อยเป็นข่าวเป็นมงคลเท่าไหร่
เป็นข่าวเรื่องการขาดทุนเป็นข่าวเรื่องการบริหาร
เรื่องของการขาดทุนนั่นเข้าใจได้ครับ
เพราะว่าโลกของวงการบินเปลี่ยนไป
สายการบินใหญ่ล้มไปเยอะ นั่นเข้าใจได้
แต่ว่าข่าวที่เข้าใจไม่ได้และไม่อยากจะเข้าใจก็คือว่า

การบินไทยเนี่ยตกเป็นเป้าเรื่องพวกนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ
แล้วเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับ ก็พาดหัวเห็นอีก
เอาลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้สิครับนี่
บินไทยเฉาพันล้าน โรลส์รอยซ์แฉจ่ายใต้โต๊ะซื้อเครื่องยนต์สามครั้ง
ให้อดีตข้าราชการและพนักงาน
มีหลายฉบับฉบับอื่นก็มีอีกลักษณะเดียวกันนี่แหละ
บินไทยตั้งกรรมการสอบสินบนโลนสลอย
เอามีอีก จ่ายนายหน้าทีจี หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
นี่เป็นข่าวที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ลงกันเกือบทุกฉบับ
ขออธิบายในเนื้อข่าวหน่อยเถอะครับว่า
การจัดซื้อเครื่องยนต์เนี่ย
สำหรับใส่การใส่ ใส่ สายการบินลึกตัวตัวเครื่องบินเนี่ย
คือเวลาสายการบินต่างเขาจะไปสั่งเครื่องบิน
ในโลกนี้มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรอกครับ
เวลาซื้อเนี่ยเราจะต้องบอกเขาว่าเราจะซื้อเครื่องยนต์อะไรไปใส่

คนที่เขาผลิต เขาจะจัดการให้ตามที่เราต้องการ
เจ้าใหญ่ที่ขายเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินก็นี่แหละครับ
แล้วที่เป็นข่าววันนี้ ก็มีเนื้อข่าวว่า
ผู้ผลิตยานยนต์และอากาศยานสัญชาติอังกฤษ
สำนักงานสื่อ สำนักงานสืบสวนการฉ้อฉลรุนแรงของอังกฤษ

บริษัทเขาเนี่ยได้ติดสินบนในการขายเครื่องยนต์ให้กับสายการบินในเจ็ดประเทศ

มีใครมั่งล่ะมีไทยมีจีนอินเดียมาเลอินโดนีเซียพวกนี้

เรื่องของเราก็คือว่ามันเกี่ยวกับการบินไทย
คือเขาขายเครื่องยนต์ให้การบินไทยเนี่ยสามครั้ง
ดูสิครับดูในจอเลยว่าครั้งแรกนั้นเมื่อไหร่
เพื่อให้ท่านได้เห็นว่าสมัยนั้นเนี่ยใครบริหารอยู่ยังไง
ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งมิถุนา
ถึงวันที่สามสิบมิถุนา
เป็นเงิน สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐก็ราว หกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
แล้วเอาเงินไปไหนเงินดังกล่าวเนี่ย
นำไปให้กับเจ้าหน้าที่รัฐและพนักงานการบินไทย
นี่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกนะหนึ่งมิถุนาสามสี่ถึงสามสิบมิถุนาสามห้า
ครั้งที่สองได้ใจเอาอีก เอาอีก
ก็ประมาณสามร้อยสามสิบหกล้าน
จ่ายในช่วงวันที่หนึ่งมีนาสามห้าถึงสามสิบเอ็ดมีนา
ให้ในหน้าคนกลางเหมือนกันอีก

เอาบางส่วนไปให้พนักงานการบินไทย

ครั้งแล้วนะเอาได้ใจเอาอีก

ครั้งที่สามเกิดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งเมษาสี่เจ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาสี่แปด
ซึ่งมีเงินบางส่วนตกไปสู่เจ้าหน้าที่ของรัฐและพนักงานการบินไทยอีก

เขาขายของเนี่ยถ้าเขาต้องจ่ายสินบน
เขาไม่มีทางที่เขาจะไปเฉือนเนื้อตัวเองหรอก
เขาต้องเอาค่าสินบนนี่แหละบวกเข้าไปในเครื่องยนต์ที่ขายให้เรา

พอเราซื้อแพงยังไงล่ะครับ

พอต้นทุนเราแพงเราก็ต้องเที่ยวขายตัวแพงขึ้นทำโน่นทำนี่

คุณจลัมพรโชติกาเสถียร

บอกเรื่องนี้บอร์ดได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
อดีตฝ่ายบริหารและอดีตบอร์ดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดซื้อหาเครื่องยนต์กับเครื่องบินที่ว่านี้แล้ว
แล้วการบินไทยจะเร่งรวบรวมและสืบหาข้อเท็จจริง
เบื้องต้นจะใช้เวลาประมาณสามสิบวัน
ยึดเวลาตรวจสอบได้เป็นเวลาหกสิบวัน

ถ้าหากสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วได้ข้อมูลการบินไทยก็จะไม่นิ่งเฉย
สามารถตรวจสอบเลยว่าช่วงนั้นใครรับผิดชอบบ้าง

ฉะนั้น ข้อสังเกตก็คือว่าหนึ่ง เรื่องใหญ่แบบนี้เนี่ย
ให้กรรมการบอร์ด ตั้งขึ้นมาสอบเองเนี่ยถ้าจะไม่ไหว
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานการบินไทยอยู่ทุกวันนี้
ล้วนแล้วแต่เป็นลูกน้องเก่าของคนที่ ได้ค่านายหน้าไปทางนั้น
พวกนั้นเป็นนายเก่า เดี๋ยวนี้ก็คงยังมีชีวิตอยู่เพราะเวลาผ่านไปไม่นานนัก
ให้ลูกน้องเก่าไปสอบนายเก่า แล้วมันจะได้เรื่องเหรอครับ
เดี๋ยวก็รูปหน้าปาจมูกกันอีก อ้าวให้ใครสอบล่ะ
เอาก็คอสช เขามีหน่วยงานอะไรล่ะคณะกรรมการตรวจสอบการทุจริตภาครัฐอยู่นี่
อะไรนะคอตศ ที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาเคยเป็นประธานอยู่
ตอนนี้ท่านไปรับหน้าที่เป็นองค์คมนตรีแล้ว ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีสุวพันธ์เนี่ย
คงจะรับไม้ต่อ ต้องเอาระดับนั้นมาสอบ ต้องเอาระดับ รัฐบาลหรือคสชนี่แหละ
คอทศนี่เป็นส่วนหนึ่งของคอสชใช่ไหมล่ะ สอบออกมา แล้วจะได้รู้ว่า
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ยากหรอกครับอย่างที่คุณจรัมพรพูดถูก
ปีนั้นถึงปีนี้ใครเป็นบอร์ดอยู่บ้าง ปีนั้นถึงปีนี้ใครเป็นดีดีอยู่
ปีนั้นถึงปีนี้เนี่ยใครเป็นผู้ฝ่ายเกี่ยวข้องกับฝ่ายจัดซื้อ ไม่อยาก ไม่อยากหรอก
เรื่องอื่นยากกว่านี้เยอะยังแคะออกมาได้คุยออกมาได้ติดคุกติดตารางกันเยอะ
อันนี้โจงครึ่งแบบนี้ ปล่อยไว้ได้ยังไง อย่างที่ผมบอกครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกชาวบ้านอย่างเราแต่เกี่ยวตรงที่ว่า
ถ้าเป็นแบบนี้การบินไทยก็ขาดทุน แล้วพอขาดทุนก็ไปหาทางไปโปะกับตั๋วการบินไทย
ตัวการบินไทยถึงแพงกว่าตัวที่อื่นไง เดี๋ยวนี้เขาบินไปไหนไม่ไหน
แล้วคนก็ไม่อยากนั่งการบินไทยเขาบอกตัวแพง อ้าวสาเหตุเพราะตัวแพงเป็นยังไงล่ะ
ก็โกงกันนะสิเอาโกงแล้วเป็นยังไงเอ้า ก็ทำให้ตั๋วแพงนะก็วนกันอยู่อย่างนี้
ฉะนั้น วันนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยหวังว่า จะไม่เงียบ
และหวังว่าในกระบวนการตรวจสอบนั้นเนี่ย จะต้องเอาจริงเอาจัง
ไม่ใช่แค่สอบกันเองในระดับบอร์ดให้ลูกน้องเก่าไปสอบนายเก่าไม่ได้ความ
เดี๋ยวก็รูปหน้าป่าจมูกกันเกรงใจกัน
อย่าลืมนะคนที่มาเป็นบอร์ดการบินไทยเนี่ยธรรมดาเสียที่ไหนล่ะ
ไม่มีอำนาจก็มีเส้นมีสองอย่างถ้าไม่มีเส้นไม่มีอำนาจไม่ได้เป็นบอร์ด
ฉะนั้นก็ สอบกันไปเถอะครับเรื่องนี้ก็จะคอยตามดูว่าจะจบถึงไหนยังไงครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ครับ ทางอังกฤษอุตส่าห์ส่งเรื่องมาให้ แต่ว่าเรื่องการสอบในเมืองไทยนี่
ต้องให้คอสชนะคะถึงจะไปให้ โอ้ยต้องเอาระดับนั้น
แล้วบางทีเนี่ยทางต้นทางนะเขายอมรับแล้วนะว่าเขาจ่ายเงิน
บางทีสอบไปสอบมาทางปลายทางบอกว่าไม่ได้รับอีกแล้วมันไปไหนอะ
จริงเบาะนอกจากมีเส้นแล้วมีสีด้วยนะครับต้องมีสีด้วย
สมัยก่อนบอร์ดบอร์ดของ ของการบินไทยเนี่ยมีเส้นมีสี มีอำนาจ เออ
ไม่งั้นเป็นบอร์ดการบินไทยไม่ได้หรอกตัวใหญ่ทั้งนั้นแหละ
ครับ ดูเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ ครับ
แล้วก็ตำแหน่งดีนั้นก็เปลี่ยนมาหลายคนแล้วหลายยุคหลายสมัยข้อมูลก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
แต่ว่าต้องตรวจสอบอย่างจริงจังถ้าเกิดว่าทำจริงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ